โดยให้ขาดจากตำแหน่งเดิมเนี่ยมันมีการเฉลยปริศนา
รายงานเรื่องต่างว่ามันมีกรณีของซองพลาสติก
ที่ใส่ลอตเตอรี่เจ้าปัญหามันหายไป
ทั้งที่ความจริงควรจะเป็นหลักฐานสำคัญ
ในการส่งไปตรวจพิสูจน์ลายนิ้วมือว่าใครจับเอาไว้บ้าง
ค่ะรายงานข่าวบอกว่ามันอยู่ในเก๊ะของพนักงานสอบสวนนะคะ
แล้วอยู่ดีมันหายไปได้ยังไงเพราะมันเป็นหลักฐานสำคัญ
มีการแอบเอาไปซ่อนไว้ไหมมีการปิดบังเรื่องของพยานหลักฐานไหม
อะไรแบบเนี้ย ก็เลยเหลือแค่ลอตเตอรี่ฉบับจริงที่
หมวดจรูนเอาไปขึ้นเงิน ซึ่งฝ่ายที่เขาอยู่คนละข้างกับหมวดจรูน
ก็บอกว่าก็แน่ล่ะสิก็ต้องมีลายนิ้วมือของหมวดจรูนสิ
ก็เป็นคนขโมยไปขึ้นเงินนี่แต่ผมจับผ่านซองพลาสติก

แต่คนก็ลือกันไปว่าโหผู้การเขาหัวกันกับครูปรีชาหรือเปล่า
ครูปรีชาก็เลยต้องออกมายืนยันว่าไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัว
แล้วก็ขอโทษตำรวจทุกนายด้วยที่ต้องมาเดือดร้อนแล้วก็ได้รับผลกระทบกับเรื่องนี้
เดี๋ยวไล่เรียงให้ฟังกันแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับอยู่ด้วยกันก็แล้วกันนะครับ
ข่าวอื่นด้วยนะครับอยู่กันถึงสี่ทุ่มสิบนาทีนะครับ
มาดูเรื่องของการสั่งย้ายในครั้งนี้ก่อนนะครับ
คำสั่งย้ายพลตำรวจรีสุทธิพวงพิกุล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี

ในงานของศูนย์ปฏิบัติการของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะ
ก็เป็นผู้เซ็นคำสั่งมานะครับ
โดยวันนี้พลตำรวจเอกสุชาติ

พบว่าพลตมตรีสุทธิ
มีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับพยานหลักฐาน
และสำนวนการสอบสวนในคดีหวยสามสิบล้านบาท

จึงต้องมีคำสั่งย้ายเพื่อให้พนักงานสอบสวนมีความสะดวก
ในการรวบรวมพยานหลักฐานที่จะเอาผิดกับบุคคลที่เกี่ยวข้อง
ซึ่งขณะนี้ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่า
มีบุคคลใดบ้างที่ผิดนะฮะ
ขณะที่ตำรวจอีกสี่นายที่ถูกเชิญมาสอบปากคำ
กับพนักงานสอบสวนของกองปราบรามนั้น
ขณะนี้ต้องรอผลจากคณะทำงานที่จะสรุปคดีว่ามีใครทำผิดอย่างไรบ้าง
เป็นความผิดทางวินัยหรือความผิดทางอาญา
ซึ่งหากพบว่ามีความผิดก็จะถูกส่งเรื่อง
ไปให้สำนักงานคณะกรรมการ
ป้องกันและปราบรามการทุจริตในภาครัฐหรือปปทพิจารณาดำเนินคดีต่อไป
ส่วนการออกหมายจับบุคคลที่เกี่ยวข้องในคดีนี้ไม่ว่าจะเป็นประชาชนหรือตำรวจนะครับ
ขณะนี้ยังไม่สามารถชี้ชัดได้เนื่องจาก
กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
โดยเอกสารลับที่เป็นเอกสารบันทึกของทางราชการที่ถูกเผยแพร่ออกไปนั้น

ขอให้ทุกฝ่ายรวมทั้งสื่อมวลชนด้วย
ระมัดระวังในการเผยแพร่เนื่องจาก
อาจจะเข้าข่ายความผิดทางอาญาและต้องถูกดำเนินคดีทันที
โดยหากต้องการรู้ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับคดีนี้
สื่อมวลชนก็สามารถสอบถามจากทางเจ้าหน้าที่ได้ ให้คณะกรรมการทำการสอบสวน เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็ ให้
เกิดความเป็นธรรม จะต้องเอาตัวผู้กำการซึ่งอาจจะส่งผลทำให้การสอบสวนไม่เป็นธรรมเกิดขึ้นได้

การสอบสวนถ้าผลเขาไม่มีความผิด

แต่ถ้ามีความผิดก็ว่าไปตามกระบวนการ
ก็จะมีกระบวนการแต่ละชั้น

เรียกไปสอบนั่นมีความผิดชัดเจนไหมคะ
มันแต่ละคนก็จะมี
มีต้องรอผลของคณะกรรมการ
ของทางกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก่อนครับว่า

ว่าไปตามนั้นอาจจะ ทางพนักงานสวนของกองปราบ
หรือว่าอาจจะส่งให้ทางกองบังคับการปป
ทำการรับคำร้องทุกข์ดำเนินคดี
ส่งต่อให้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
สูงขึ้นไปก็อาจจะส่งหน่วยงานปปช ก็ได้
ก็เป็นคำสั่งที่ออกมาเมื่อวานนี้นะครับ
โดยคำสั่งที่ออกมาเมื่อวานนี้ที่ให้
พลตำรวจรีสุทธินะฮะมาปฏิบัติการที่ศูนย์ปฏิบัติการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ปรากฏว่าพลโนตรีสุทธิยังไม่ได้เดินทางมานะครับ
โดยบอกว่าตอนนี้ติดราชการอยู่ที่จังหวัดเชียงราย
ก็เลยประสานมาขอมารายงานตัวเป็นวันพรุ่งนี้แทน
แต่ก็มีคนที่เขาตั้งข้อสังเกตคุณเขียนมาสอน
บอกว่าในคำสั่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ออกมาเนี่ย
บอกว่าให้ขาดจากตำแหน่งเดิม
เพราะฉะนั้นไม่ว่าท่านจะติดงานอะไร
อบรมสัมมนายกช่อฟ้าตัดลิฟตบิ้นอะไรก็แล้ว
แต่ในงานของผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ย
หรือว่างานอะไรที่มีอยู่เนี่ยต้องขาดแล้ว
คืองานต้องขาดจากตำแหน่งนั้นไปแล้ว

แต่เอาเป็นว่าท่านก็แจ้งมาว่าขอมารายงานตัวพรุ่งนี้นะฮะ
ก็เดี๋ยวรอดูว่าพรุ่งนี้จะมาหรือไม่อย่างไรนะครับ
ใช่ ซึ่งคำสั่งย้ายเนี่ยนะคะ ก็ได้มีการย้อนไปดูว่า
พลตำรวจรีสุทธิมาเกี่ยวข้องกับคดีลอตเตอรี่สามสิบล้านบาท
ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ตั้งแต่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ
แล้วก็สาเหตุเนี่ยที่มีคำสั่งย้ายก็เพราะว่าอยากจะให้พนักงานสอบสวน
มันมีกระแสข่าวหลายอย่างเหมือนที่คุณภาคภูมิบอกไป
ว่าพนักงานสอบสวนเก็บเอกสารสำคัญเป็นหลักฐานสำคัญเอาไว้ในลิ้น
กที่สพเมืองกาญจนบุรี
แต่มันถูกลื้อค้นถูกขโมยไป

พฤติการของพลตำรวจรีสุทธิ
มันเป็นการใช้อำนาจในฐานะที่ตนเองเป็นผู้บังคับบัญชา
เป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนในจังหวัดกาญจนบุรี
สั่งการพนักงานสอบสวนโดยไม่สุจริต

มีอคติเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือเปล่า

ซึ่งพลตำรวจรีสุทธิก็ยอมรับผ่านรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญ
เมื่อ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนปีที่แล้วนะคะ
ว่าได้เรียกหมวดจรูนไปเจรจากลายเกลี่ย
จริงยอมรับว่าเรียกไปไกลเกลี่ยจริง

ที่พลตำรวจรีสุทธิเนี่ยเรียกทั้งสองฝ่ายไปไกลเกลี่ยนี่แหละ
มันเป็นประเด็นที่เขาตั้งข้อสังเกตว่า
มันเป็นการใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบหรือเปล่า
ตำรวจคนไหนที่เรียกไปเคลียร์ล่ะครับ

ว่ามีคนเรียกคุณจรูนไปเคลียร์นะคะ

ตอนนั้นเลิกงานแล้วคุณจรูนก็เลยไปพบผมที่บ้าน

เพราะว่าคุณจรูนสะดวกมาในวันนั้น
ผู้การทำไมผู้การถึงต้องลงมาเคลียร์เรื่องนี้เองเลยคะ
สพในพื้นที่รับมือไม่ไหวเหรอคะ?
ผมได้รับข้อมูลจากทางฝ่ายผู้เสียหายนะครับ

ผมก็เลยคิดว่าอ๋อถ้าเป็นตำรวจเก่าผมอาจจะคุยพูด คุยได้ มันจำเป็นที่จะต้อ
และในเบื้องต้นที่ทางครูมาคุยกับผมน่ะ
ก็จริงแล้วก็อยากจะไม่อยากให้เรื่องมันเลยเถิดไปถึง
ถึงโรงถึงศาลนะครับถ้าคุยกันได้เขาก็

โดยที่ในการที่จบเนี่ยเขาก็ไม่คิดว่าจะต้องเอา
เงินที่ถูกเบิกไปในการถูกรางวัลสามสิบล้านทั้งหมด
นะครับเพราะฉะนั้นเลยมีช่องที่ผมเลยคุยกับคุณจรูน
ผู้การที่ที่ผู้การเรียกไปคุยเนี่ยนะคะคือเพราะเห็นว่าเป็นตำรวจเก่าใช่ครับ
ซึ่งเรียกไปนอกเวลาราชการ
คุณจรูนว่างช่วงมาพบผมตอนนั้นนะครับผมไม่ได้บังคับไปค่ะ
เขาเขาบอกมาวันนี้ก็มันช่วงเย็นซึ่งเลิกงานแล้วผมก็อยู่ที่บ้านพักครับ
ผู้การทำไมมันไม่เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนเป็นคนทำล่ะคะ

คุณจอมขวัญครับคดีแบบนี้ถ้าจะคุยกันได้จบมันก็จบนะฮะ
แล้วคนที่เก็บได้ก็ยอมรับว่าเก็บได้ก็คืนเขาไปมันก็จบ
มันก็ไม่มีอะไรมันก็จะไม่เป็นคดีอะไรที่มันยุ่งยากเลยครับ
เนี่ยค่ะก็พอมีคำสั่งย้ายออกมาแบบนี้นะคนที่ติดตามข่าวลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทนะคุณภาคภูมิ

พอรู้แล้วว่าเป็นของใคร

ทำทางถูกแต่ว่าทีนี้เนี่ยมันมีกระแสข่าวออกมานะคะ
ว่าทางตำรวจกองปราบเนี่ยจะมีการดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำความผิด
ที่เกี่ยวข้องกับลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทสามคน

ก็เลยเอ๊ะกันว่าเอ๊ะหนึ่งในนั้นจะใช่คนไหนอะไรแบบนี้ค่ะ

เพราะว่าตำรวจที่ท่านรับผิดชอบดูแลท่านก็ยังไม่แถลงยืนยันอะไรนะครับ
มีรายงานว่าจากการประมวลเรื่องราวเกี่ยวกับการทำงานของชุดสืบสวนสอบสวน

เบื้องต้นชุดคลี่คลายคดีของตำรวจสอบสวนกลาง

ไม่พบว่าทีมสืบสวนสอบสวนของภูทรภาคเจ็ด

เพราะทำงานตามขั้นตอนของกฎหมาย

เพราะว่าภูทรภาคเจ็ดเขารับสำนวนมาจากทาง

สพเมืองกาลทำสำนวนคดีครั้งแรกนะครับ
แล้วก็มีผู้บังคับการจังหวัด
ที่เข้ามาช่วยลูกน้อง
ในการดูแลคดีนี้ด้วย

ภูทรภาคเจ็ดที่สรุปไปแล้วว่า
หวยนั้นเป็นของครูปรีชาเนี่ยนะฮะ
ไม่ถือว่าทำงานผิดขั้นตอนอะไรนะครับ
อาจจะมีข้อบกพร่องเกี่ยวกับสำนวนบ้าง
แต่ก็ไม่ได้มีความผิดทางอาญานะครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นรายงานมานะฮะ
แต่ว่าที่สุดแล้วเนี่ยท่านก็ต้องรอฟัง
ที่จะมีการแถลงข่าว๒๘กุมภาพันธ์นี้

พบตรบอกเอาไว้ว่า ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้แถลงแน่
ก็ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ก็เปิดไทยรัฐทีวีเอาไว้
เดี๋ยวเราจะเกาะติดให้แถลงอะไรยังไงนะคะ